ทางด้านกศธชก็เลยต้องออกมาพูดถึงในเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าตอนนี้ก็จะต้องมีการช่วยเหลือดูแลแล้วก็เยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ
นางสาวสุพิญญากลางนรงค์คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมหรือกสทช.
นอกจากนี้ยังได้แจ้งให้สำนักงานกสทชที่ดูแลเรื่องงานอนุญาตตรวจสอบนะคะ
ว่ามีการแจ้งการเปลี่ยนแปลงนี้มาก่อนหรือไม่
พร้อมทั้งหาข้อเท็จจริงต่างๆด้วยเพื่อเตรียมรับมือทั้งในแง่ของกฎหมายและมาตรการเยียวยาที่สมเหตุสมผลต่อไป
ปดาห์หน้าค่ะจะมีการหารือกันเพื่อเตรียมการต่างๆนะคะกับทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบเนื่องจากว่าการกำกับดูแลของกสทช.จะได้ผลต่อเมื่อผู้ประกอบการยังประกอบกิจการอยู่
เพราะว่าการลงโทษขั้นสูงสุดก็คือการเพิกถอนใบอนุญาต
ถ้าหากเป็นการยกเลิกกิจการและลอยแพ้ลูกค้าหรือผู้ใช้บริการ
กสทชก็จะต้องขอความช่วยเหลือจากสคบที่มีอำนาจช่วยกำกับ
ส่วนกสทชก็จะขึ้นบัญชีดำเอาไว้ว่าไม่ให้ได้รับใบอนุญาตอีกในอนาคตนั่นเองค่ะ